ไปติดตามความคืบหน้าครับในแวดวงคนวงการบันเทิงนั้น
ก่อนหน้านี้สามหนุ่มอย่างชินกวินและชาโนภาคภูมิใจ
ที่ได้ทำหน้าที่ในฐานะของคนวงการบันเทิง
แต่เมื่อครั้งหนึ่งครับทั้งสามคนต้องรับบทบาทหน้าที่เป็นทหารของพระราชา
สามคนนี้บอกว่านี่คือความภาคภูมิใจสูงสุดของชีวิตครับ
นับเป็นเกียรติยศสูงสุดของสามพลทหารชินชินวุฒิกวินดูวาวนะครับและก็ชาโนแพมเบอร์เกอร์
ที่ได้รับโอกาสทำหน้าที่ตีกลองชนะประคมย่ำยาม
ในพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
โดยสองพลทหารกวินและชาโนเผยความรู้สึกว่าภาคภูมิใจเป็นอย่างมากครับ
ที่ได้เป็นทหารของพระราชา และได้มีโอกาสถวายงานรับใช้พระองค์อย่างใกล้ชิด
รวมไปถึงพลทหารจินนั้นนะครับก็จะได้ทำหน้าที่เหมือนกับเพื่อนๆพลทหารในเดือนธันวาคมนี้
ซึ่งนับจากนี้ครับพลทหารทั้งสามคนได้ตั้งปณิธานว่าจะขอน้อมนำพระราโชวาท
พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า
มาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตตลอดไปครับ
รู้สึกเป็นเกียรติมากครับที่ได้มีโอกาสเข้าไปใกล้ท่านถึงขนาดนั้นนะครับ
คือจริงแล้วมันไม่ใช่แค่พลทหารกวินชินกับชาโนที่ภูมิใจนะครับที่ที่จะได้ไปตีกลองชนะประโคม
แต่ทุกนายที่เป็นพลทหารก็ภูมิใจเหมือนกัน
เป็นเกียรติมากครับที่ได้ทำเพื่อพ่อแล้วก็ดีใจที่ผมทำให้แม่ภูมิใจในตัวลูก

แม้ว่าคือจริงก็ไม่ต้องเป็นทหารของพระราชา
ประชาชนก็เหมือนกันครับทุกคนที่เกิดบนพื้นแผ่นดินของพ่อหลวงเรา
ล้วนมีความภาคภูมิใจที่ได้เกิดมาบนพื้นแผ่นดินของพ่อในราชการที่เก้า
ส่วนตัวผมนะผมยึดถือหนึ่งคำสอนที่ท่านสอนมาตลอดคือ
ปฏิบัติหน้าที่ของตนให้ดีที่สุดนะครับผมใช้คำนี้ เหนียวนำชีวิตมาตลอดตั้งแต่เด็กจนทุกวันนี้และต่อไป
ของผมก็จะเป็นคำสอนการใช้ชีวิตให้พอเพียงนะครับก็จะมีความสุขที่เพียงพอครับ